มาตรวจสอบเรื่องที่ชาวเน็ตพูดถึงกันเยอะในโลกออนไลน์นะคะ

เขานำป้ายไปติดไว้ในชุมชนแห่งหนึ่งนะคะ
บอกว่าห้ามให้อาหารสุนัขและแมว
ถ้าให้อาหารเนี่ยถูกปรับ สองพัน บาท

ชาวเน็ตก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันยับเลยค่ะ
เน็ตบอกว่าทำไมใจร้ายจังล่ะ
เพราะว่าสุนัขและแมวก็น่าสงสารนะ
เขาอยู่ข้างถนนไม่รู้ว่าโดนทิ้งมาจากไหนหรือเปล่า

ควรจะบอกว่าเมื่อให้อาหารสุนัขและแมวเสร็จแล้ว
ควรจะเก็บทำความสะอาดให้เรียบร้อย
บอกแบบนี้ดีกว่าไหมดีกว่าห้ามไปเลย

ไปดูภาพป้ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
นี่ค่ะติดอยู่ในชุมชนแห่งหนึ่งของเขตพระนคร
เผยแพร่โดยสมาชิกเฟซบุ๊คชื่อพุทธิชัยคำแก้ว

ห้ามมิให้ผู้ใดให้อาหารสุนัขและแมวในที่หรือทางสาธารณะ
ฝ่าฝืนมีโทษปรับ สองพัน บาท
แล้วก็ลงไว้ว่าเป็นฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขภิบาล

ชาวเน็ตถ่ายปุ๊บลงเน็ตปั๊บ
แล้วก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ
บอกว่าโอ้โหเขียนแบบนี้ใจร้ายไปหรือเปล่า
ว่าให้อาหารแล้วควรเก็บกวาดทำความสะอาด

มันก็เหมือนกับแสดงให้เห็นว่าเหมือนเป็นการฆ่าสัตว์ทางอ้อม
ไม่ให้อาหารสัตว์สัตว์ก็อดสัตว์ก็ตาย

จากที่ประชาชนใกล้เคียงร้องเรียนเรื่องกลิ่นเหม็น

พบว่ามีเศษอาหารกองอยู่
แล้วก็มีแมวอยู่ที่บริเวณนั้น

ห้ามไม่ให้อาหารในที่สาธารณะ
ส่วนแมวเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้นำไปทำหมัน

แล้วก็ส่งไปเลี้ยงต่อที่เขตประเวท
ใครอยากจะให้อาหารแมวไม่มีเจ้าของ

สามารถไปบริจาคอาหารหรือรับเลี้ยงเป็นเจ้าของได้

ก็คือจัดพื้นที่เอาไว้ให้เป็นสัดส่วน

นอกจากนี้นะคะคุณนิรันดร์ปราบพลาเจ้าพนักงานสาธารณสุข
ฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาพิบาลสำนักงานเขตพระนคร
ก็ชี้แจงกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
บอกว่าป้ายนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เป็นคนทำขึ้นมาเองจริงยอมรับ

แล้วก็ไปติดไว้ที่บริเวณชุมชนหลังวัดราชนัดดาราชนัดดารามวรวิหาร
พระนครกรุงเทพไปติดไว้สามจุดนะคะ
เนื่องจากว่ามีชาวบ้านในชุมชนมาร้องเรียน
บอกว่ามีคนไปให้อาหารแล้วก็มีเศษอาหารเนี่ยวางเกลือนเลย
ไปให้อาหารทั้งแมวทั้งสุนัข
แล้วก็มันกลาดเกลื่อนเต็มบ้านคน
ประเด็นคือดันไปให้หน้าบ้านเขาไง
คนที่อยู่แถวนั้นบอกว่าโอ้โหแล้วพอไปวาง
พอมันส่งกลิ่นเหม็นมันเน่าเนี่ย

กำลังติดตามผลอยู่ว่าป้ายนี้พอไปติดแล้วเนี่ย

คุณนิรันดิ์ชี้แจงเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะว่า
ผู้ใจบุญก็สามารถนำอาหารมาให้สุนัขและแมวจรจัดได้
แต่ต้องไปให้ในสถานที่ที่เหมาะสม
แล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น
หรือว่าบ้านของคนที่อยู่ในชุมชนแถวนั้นนะคะ